สวนสัตว์เชียงใหม่นะคะเป็นหนึ่งในหกสวนสัตว์ที่หลังจากนี้ไปจะต้องรองรับสัตว์จากสวนสัตว์ดุสิตนะคะ
ซึ่งเมื่อวานนี้เองโคอาล่าสองตัว ย้ายจากสวนสัตว์ดุสิตนะคะ ไปที่สวนสัตว์เชียงใหม่
ถือว่าเป็นการกลับบ้านนะ เพราะว่าโคอาล่าสองตัวนี้ก่อนหน้านี้ สี่ ปีที่แล้วเนี่ย เขาเคยอยู่ที่สวนสัตว์เชียงใหม่มา ก่อนนะคะ อืม อ๋ อ
โคอาล่าสองตัวนี้ค่ะถูกย้ายจากสวนสัตว์ดุสิตนะคะไปที่สวนสัตว์เชียงใหม่เขาชื่อว่าเจ้าฟูล่าเป็นเพศผู้อายุสิบหกปีอีกหนึ่งตัวชื่อเวียงพิงเป็นเพศเมียอายุแปดปีค่ะ
ก่อนหน้านี้สวนสัตว์เชียงใหม่ได้มอบโคอาล่าสองตัวนี้ให้กับสวนสัตว์ดุสิตเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ดังนั้นการย้ายกลับมาเหมือนเป็นการย้ายกลับบ้านนะคะ โดยเมื่อเจ้าฟูล่ามาถึงถิ่นเก่าสำรวจพื้นที่ก่อนเลยค่ะ เดินวนไปวนมาไต่ขึ้นไปตามต้นไม้และส่งเสียงร้องด้วย เป็นการแสดงอาณาเขตของตัวเอง ส่วนเจ้าตัวเมีย